คุณผู้ชมที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินแต่ว่างูเขียวไปกินตับตุ๊กแก่

แต่ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมเคยเห็นตุ๊กแก่กินตับงูเขียวไหม

ดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดเลยครับ
ท่านคงเคยได้ยินที่ว่า งูเขียวมักมุดไปกินตับตุ๊กแก
วันนี้ผมเลยพลิกตำนานให้ทุกท่านได้เห็นว่า ตุ๊กแกมุดไปกินตับงูเขียว ตกลงงูเขียวมันกำลังกิน ตุ๊กแก หลายท่าน คงเคยได้ยิน ชื่อ
หรือตุ๊กแกกำลังมุดเข้ามาในปากงูเขียว

ดิฉันมองว่างูเขียวกำลังจะกินตุ๊กแก

ไม่รู้ใครจะกินใครแหละนะฮะเออเขาบอกว่านี่นะคุณผู้ชม
คืออย่างที่โบราณเขาว่าไว้แหละนะฮะมันต้องคือถ้าเกิดว่า
ตุ๊กแกจะกินมันต้องมุดเข้าไปนะฮะแต่ที่เห็นอยู่เนี่ย
ตัวที่กำลังพังงาบพังงาบอยู่เนี่ยเป็นงูเขียวเนอะที่อ้าปากกำลังเขมือบเขาอยู่
แต่ถ้าเกิดลองดูไปเรื่อยนะสภาพมันจะเป็นยังไง
เข้าไปแล้ว เออซึ่งเป็นเรื่องการต่อสู้ สุดท้ายสำเร็จนะ
เพื่อแย่งถิ่นระหว่างตุ๊กแก่กับงูเขียว ตัวที่แพ้ต้องตกเป็นอาหารของตัวที่แข็งแรงกว่า ค่ะ
ปรากฏว่ากลายเป็นว่างูเขียวแข็งแรงกว่าตุ๊กแก่ตัวนี้ นะฮะ โอ้โห
เจ้าของคลิปไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่เท่าไ
อันนี้พลาดมากอันนี้พลาดเลย

งูเขียวที่เขาว่ามันคือหก
ตามตำราที่เขาว่าตุ๊กแก่คือเจ็ด

ทั้งหกและเจ็ด เป็นประกาศรัชนีเอาเป็นว่างูเขียวชนะแล้วสามารถ จะเอาอะไรนำอะ
กินตับตุ๊กแกได้ อ่า อืม หมดไปทั้งตัวเลย นะคะเอา ล่ะคุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องของจากจากงูใช่ไหม ไปดูตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ เป็นปลาดุกแต่ว่า ปลาดุกเนี่ย ไม่ใช่ปลาดุกธรรมดากล้าม แน่น มากคุณ ผู้ชมคะปลาดุก กล้ามแน่นเห็นไหมเออ เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกน้อง กล้าม แน่นมาก นี่ของจริงนะคะ เฮ้ย
ยืนโชว์กล้ามเบ่งกล้ามอยู่อย่างนี้เลยคุณผู้ชมคะ ทุกคนเคยเห็นปลาดุกนักกล้าม
ปะเราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะน้องกล้าม
แน่นมาก นี่ของจริงนะคะ แต่ว่าไม่มีตัวไหนขยับเลยอะ เหมือนของปลอมเลย
โชว์ความ ปึกของ ตัวเอง ใช่ เออ ดีดีดีดีดู สิ แล้วเหมือนอวดคนนะ ยืนเบ่งกล้าม แล้วทำไมมันกล้ามแน่นขนาดนั้นน่ะ เป็นเป็นก้อนๆเลยอะค่ะ เข้า ยิมบ่อยเหรอหรือยังไง เออ

เออคือแปลกเนอะไม่เคยเห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็ไปคอมเมนต์แซวนะคะว่าเอ้ยเนี่ยไปเข้าฟิตเนสมาหรือเปล่า
กินเวย์ยี่ห้ออะไรคะน่าจะมีซิทอัพมาอย่างหนักหน่วง

บางคนบอกว่าไอดอลเลยกินแล้วนอนแต่มีกล้าม
บางคนบอกว่าที่น้องนิ่งเนี่ยเพราะว่าน้องกำลังกลั้นหายใจ
แล้วก็เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามแข่งกันอยู่

เหมือนเขาโชว์ให้คนที่มาดูเนี่ยดูสิดูกล้ามฉันสิ

เอาล่ะเฉลยให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยปลาดุกที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร
อันนี้คือปลาดุกเผือกคดนะคะ
จริงแล้วมันเป็นปลาดุกพิการนะ
มีความผิดปกติที่กระดูกสันหลัง
แต่วงการปลาสวยงามเนี่ยเขานิยม

ขยับเลย ใช่ดูสิเขายืนนิ่งใช่

ป้าหนึ่งโดนช็อตแล้วหนวดตั้งอยู่อย่างนี้โดนช็อตไป

ตัวละเป็นร้อยหลักพันก็มี อื
ดุกนักกล้ามพวกนี้เนี่ยนะคะถามว่าเขาเบ่งกล้ามโชว์กันอยู่ไหน
ไอ้ลำบังลำพังไอ้ปลาดุกธรรมดา

เมื่อกี้หนวดชี้หมดเลยนะชี้ตั้งเลยนะ